ครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เขาชื่อว่าในเฟซบุ๊กนะ

นี่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
นี่คือกู้ภัยของทางร่วมกระตันยูนะฮะร่วมกระตันยูชัยนาฏห้าคนนะครับ
เมื่อตีสามนะครับตีสามของวันที่เข้าสู่ยี่สิบสองธันวาคมครับ
แล้วมีคนติดอยู่นะฮะซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาสองคนนะฮะ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกโอ้โหนี่เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
นี่นะฮะก็สุดท้ายใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียในพื้นที่อำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏนะครับ
ก็ช่วยคนเจ็บสองคนออกมาจากรถได้มีอาการกระดูกหักนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะ โอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอยู่เยอะแยะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ไปคุยกับ ทางทีมกู้ภัยที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
อาสาสมัครของมูลที่ร่วมกระตันยูจังหวัดชัยนาธนะฮะ
คือเขาบอกว่ารถตู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไปรับแรงงานชาวเมียนมาซึ่งถือว่ามาจากจังหวัดพื้นที่กลุ่มเสี่ยงนะฮะ
เพื่อจะไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มาถึงจุดชัยนาธเนี่ยคนขับบอกว่าหลับในก็พุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่อยู่ข้างหน้า
มีคนติดอยู่สองคนตอนได้รับแจ้งเหตุมันก็ฉุกละหุกมากนะครับนี่ฮะที่นายปรินทร์เทียนสุริหนึ่งในทีมที่ไปช่วยเหลือเนี่ยบอกนะ
พอทีนี้พอฉุกระหุกแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ที่มาจากแรงงานชาวเมียนมาหรือว่าตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาค
ก็ต้องเอาชุดมาใส่ไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ว่ากลัวไหมทุกคนกลัวนะครับกับโรคโควิด
แต่สิ่งหนึ่งคือหน้าที่ที่เราต้องไปช่วยเหลือเขา
อีกอย่างหนึ่งคือชุดที่เราใส่คิดว่าป้องกันได้
เรื่องการคัดกรองก่อนจะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ก็ยังมีน้อย
ถ้าเหตุมันเยอะหรือมันบ่อยชุดเราอาจจะไม่มี
ในการที่จะใส่ไม่ใส่แต่ละครั้งเนี่ย

พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ว่าว่าผู้ประสบเหตุมาจากพื้นที่ไหนครับ
รวมถึงผู้ป่วยด้วยไหมครับ ผู้ป่วยด้วยไหมใช่ผู้ป่วยด้วยนะตอนนี้ อ่านี่ฮะพี่ก็อธิบาย
ให้ฟังว่าเออมันเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยต้องใส่ชุดป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ก็ถือว่าทำถูกนะก็ต้องป้องกันเอาไว้นะคะเป็นมาตรการที่เคร่งครัดดีค่ะ